ท่านผู้ชมครับเข้ามาในพื้นที่ด้านในเนี่ยน้ำก็ ลึก แล้วก็ท่วมสูงขึ้นนะฮะ
คือแต่ละหลังเนี่ยเป็นเป็นชั้นสองทั้งนั้นนะฮะบางหลังก็ท่วมมิดหลังคาไปเลย
หลังนี้เข้ามาเนี่ยเจอคุณยายคุณยายกล่องใช่ไหม
คุณยายกล่องอายุแปดสิบกว่าเนอะ ค่ะ ทำไมยายไม่ออกไปอยู่ข้างนอกอะยาย
ผู้หนึ่งก็อยู่พุ่นผู้ชายสมคิด
ใช่ค่ะ ลูกลูกเขาออกไปอยู่ข้างนอกกันแล้วก็มีคนดูแลอยู่ใช่ไหม
ลำบากเดือดร้อนยังไงบ้างอะ
ยายเจอเจอน้ำท่วมแบบนี้ ทุกปีเลยไหมหรือว่าครั้งไหนหนักสุดพอจะจำได้ไหม

อาหารการกินเป็นไงยายพอไหมพอมีคนเอามาให้มาดูแลช่วยเหลือไหม
มีอยู่ ลูกหลานนั่นแหละ แนวกินบ่บ่คนดีบ่ขาดดอกแนวกิน อ๋อ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง